ชาวบ้านที่จังหวัดตากโอ้โหชุมชนนี้สามัคคีคือพลังจริง
มากันสักเกือบยี่สิบคนหรือกว่ายี่สิบคน
คุณผู้ชมช่วยนับหน่อยไฟไหม้บ้านไฟไหม้บ้านเจ้าของบ้านไม่อยู่
แล้วรถเขาจอดไว้อะนะครับเลยต้องช่วยกันทำแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เอายี่สิบคนได้แล้วกัน ช่วยกันยกรถกระบะสีขาวคันนี้นะครับ โอ้โห
น้ำหนักเท่าไหร่นะครับตันเกือบสองตันน่ะ
เขาบอกว่า เออนี่แหละครับคุณผู้ชมน้ำหนักเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมเอาตัวเลขกลม คนสี่สิบมือ
ค่ะนะพันเจ็ดร้อยกิโลกรัมออกจากบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากไฟไหม้แรงนะครับ
แล้วก็เคลื่อนย้ายรถออกมาได้ในเวลาอันรวดเร็วพ้นจากไฟไหม้มาได้อย่างหุดหวิด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณหกโมงเย็นของสองพฤษภาคมที่ผ่านมาแรงปะล่ะ
คุณผู้ชมแรงไหมไฟไหม้ โอ้โหนายสนองอินมณีพี่ชายเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยน้องชายเนี่ย โอ้โห
คือรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเขาไม่ค่อยอยู่บ้านกันหรอกเขาก็ไปรับงานที่ต่างจังหวัดใช่ไหม
ช่วงเกิดเหตุก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านอันนี้พี่ชายเจ้าของบ้านนะ
เห็นกลุ่มควันมันลอยออกมาจากบ้านน้องชายก็รีบวิ่งเลยนะวิ่งมาเปิดประตูบ้าน
ประตูล็อกว่ะเฮ้ยประตูล็อกเสร็จปั๊บเสียงระเบิดตามมาเลยบึ้ม ไฟลุกท่วมเลยครับ
จังหวะนั้นมีชาวบ้านวิ่งมาช่วยเหลือแล้วก็เห็นรถกระบะจอดอยู่ทำยังไงอะ
ต้องยกสิไม่มีกุญแจสตาร์ทไม่ได้ขับไม่ได้ยกสิครับคุณผู้ชม
ต้องใช้แรงคนนอกจากรถกระบะแล้วเขาบอกมีมอเตอร์ไซค์สองคันด้วยนะ
ก็นั่นแหละยกกันออกมา แต่ รถไฟไม่ไหม้บ้านเป็นยังไง
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่เกิดไฟไหม้พี่ชายของเจ้าของบ้านและชาวบ้าน
สามารถขนย้ายเข้าของในบ้านออกมาได้บางส่วนเท่านั้น
แต่ไฟเนี่ยครับมันไหม้บ้านทั้งหลังเสียหายนะครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่าน่ามาจากไฟฟ้ารัดวงจรแล้วครับ